จากเหตุการณ์ที่เขื่อนย่อยของเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังน้ำเซเปียนเซน้ำน้อย
ทางภาคใต้ของประเทศลาวนะครับ
ที่อำเภอสนามไซแขวงอัตตปือ

พังถล่มเสียหายตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา
จนถึงตอนนี้นับว่าเป็นเวลาสี่วันแล้วนะครับ
มวลน้ำมหาศาลยังคงท่วมอยู่ในหลายพื้นที่ของประเทศลาวนะครับ
แล้วก็ทำให้ประชาชนยังคงได้รับผลกระทบ
ตอนนี้ประชาชนก็ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงชั่วคราว
หลังจากที่บ้านเรือนของพวกเขาถูกน้ำท่วมจนพังเสียหาย
และพื้นที่ของพวกเขาไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปที่บ้านได้นะครับ
ตอนนี้ประชาชนบอกว่าแม้พวกเขาจะรอดชีวิตมาได้
แต่ส่วนใหญ่ยังเป็นห่วงสมาชิกครอบครัวคนอื่น

โดยมีการเรียกร้องให้ทางการเร่งเข้าไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
แล้วเขาก็บอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้ถือว่าเป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่

ขณะที่ทางการแขวงอัตตปือนะครับได้ประกาศขอรับความช่วยเหลือฉุกเฉินทุกทาง
ทั้งการกู้ภัยเรื่องของน้ำท่วมทั้งเรื่องของสิ่งบรรเทาทุกข์
แล้วก็ทีมแพทย์และทีมพยาบาลนะครับ
รวมถึงผู้ที่จะเข้ามาดูแลประชาชนที่อยู่ตามศูนย์พักพิงและศูนย์อพยพต่างๆ
คือมาถึงตอนนี้ตัวเลขมันยังไม่นิ่งนะคุณนะ
ตัวเลขของผู้สูญหายตัวเลขของผู้เสียชีวิต
ตัวเลขของประชาชนที่ทางการสามารถที่จะช่วยเหลือมาได้นะครับ
ทางรัฐบาลลาวมีการยืนยันตัวเลขออกมาในเบื้องต้น
ว่ามีผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมอยู่ที่ สิบเก้า คน และศูนย์หายอีก สี่สิบเก้า คน
นี่คือตัวเลขแรกแต่มันมีตัวเลขออกมาอีกนะฮะ
ก็คือตัวเลขวันนี้ลงในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
เป็นช่วงวันพุธที่ ยี่สิบห้า คือเมื่อวานนี้เนี่ย
สำนักข่าวต่างประเทศก็อ้างแถลงการของนายทองลุนศรีสุฤทธิ์

บอกว่ายืนยันตัวเลขผู้สูญหายจากเหตุการณ์นี้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน
ผู้สูญหายเป็นชาวลาวทั้งหมดนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตแล้วก็พบศพแล้วมีอย่างน้อย ยี่สิบหก ศพค่ะ
ถือว่าเป็นการแถลงอย่างเป็น ทางการ ของสป ปลาวหลังจากเกิด เหตุการณ์ เหมือนกันນ້ຳໃຈແລະຊ່ວຍເຫຼືອເດັກໂດຍໄວ. ທ່ານນາຍົກລັດຖະມົນ
ใช่ครับตัวเลขมันยังไม่นิ่งหรอกคุณเขาต้องมีการสำรวจ
เพราะตอนนี้ในพื้นที่น้ำยังท่วมสูงอยู่
ก็เดินทางลงพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมในเขตสนามไซแขวงอัตตปือ
เพื่อสั่งการดูแลความช่วยเหลือและเรื่องของกู้ภัยด้วยตนเองนะครับ
ในส่วนของทีมกู้ภัยลาวยังคงใช้เรือลัดเลาะไปตามหมู่บ้านต่าง
ทั้งเจ็ดแห่งที่ถูกน้ำท่วมเพื่อช่วยเหลือประชาชนออกมาโดยเร็ว
แล้วก็อุปสรรคที่สำคัญคือระดับน้ำคุณยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลง
แล้วก็มีเรื่องของฟ้าฝนที่เป็นอุปสรรคในการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนอีกนะครับ
มาพูดถึงโครงการก่อสร้างเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อย
ลำน้ำโขงในแขวงอัตตปือนั้นเป็นความร่วมมือของรัฐบาลลาว
กับบริษัทของเกาหลีใต้และบริษัทของไทย

ล่าสุดทางด้านของโคศกธรรมเนียบประธานาธิบดีเกาหลีใต้
ออกมาแถลงว่าประธานาธิบดีมูลแจอิน
กำชับให้มีมาตรการรัดกลุ่มในการจัดการกับปัญหาเขื่อนแห่งนี้

โดยสั่งให้ทีมบรรเทาทุกข์ฉุกเฉินของรัฐบาล
เข้าไปช่วยเหลือทางการลาวแล้วนะครับ
ทางด้านของผู้นำเกาหลีใต้ก็ออกแถลงการผ่านโคศกเลยนะ

ก็กำลังเดินเข้าไปสมทบในสปลาว
เพื่อช่วยปฏิบัติการกู้ภัยอย่างเป็นทางการนะครับ
ขณะที่บริษัทของเกาหลีใต้ที่เป็นผู้ร่วมทุน
ในการที่จะก่อสร้างเขื่อนครั้งนี้
ในสองบริษัทของเกาหลีใต้ที่ร่วมโครงการเขื่อนครั้งนี้

แถลงระบุพื้นที่ด้านบนของเขื่อนย่อย หนึ่งในห้าแห่ง
ปริแตกเสียหายเพราะฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน
คือต้องบอกแบบนี้ว่าเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อย
คือเป็นเขื่อนใหญ่นะแต่เป็นลักษณะของเขื่อนขั้นบันได
คือจะมีเขื่อนย่อยนะครับมีเขื่อนดิน สี่ถึงห้า เขื่อน
เขื่อนที่แตกเป็นหนึ่งในห้าเขื่อนและเป็นเขื่อนดินที่ปริแตกเสียหายนะครับ
เจ้าหน้าที่พบเห็นรอยรั่วกว้าง สิบเอ็ด เซนติเมตร
บริเวณกลางฐานเขื่อนแห่งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม

ส่งเจ้าหน้าที่เข้าซ่อมแซมรอยรั่วแต่สถานการณ์มันไม่ดีขึ้น

ได้แจ้งเตือนภัยก่อนเกิดเหตุเขื่อนแตก
ทางการสปลาวแล้วนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ยังเร่งซ่อมแซมรอยปริแตกอย่างต่อเนื่อง

ฝนเติมลงมาหนักน้ำเข้าไปในเขื่อนดินแห่งนี้เยอะเหลือเกิน
กระทั่งเขื่อนแตกในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม

นี่ก็เป็นการแถลงจากทางด้านของเกาหลีใต้เขา
ใช่ค่ะทีนี้ทางด้านนักวิชาการของไทยเรา
ที่เคยไปสร้างเขื่อนที่ลาว
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าจริงแล้วสาเหตุเนี่ย
มันอาจจะเกิดจากสาเหตุหลายสาเหตุที่มันสอดคล้องกันนะคะ
แล้วก็แนะนำด้วยว่ายังไงก็ตาม
อย่างบ้านเราเองที่ประเทศไทยต้องเฝ้าระวังนะ
เขื่อน ห้าพัน กว่าแห่งต้องดูแลให้ดี
เพราะว่าสภาพเขื่อนบางเขื่อนมันก็เก่าแล้ว
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนที่ลาว
เพราะอย่างที่ลาวเขายังไม่ได้เปิดใช้งานเลยนะ
จะเริ่มเดินเครื่องจริงคือกุมภาพันธ์ปีหน้า
แล้วตอนนี้การก่อสร้างเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อย
ไปได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ก็มาเกิดเหตุแบบนี้ก่อน
ที่ลาวก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะคุณ
เขาส่งออกอะไรรู้ไหมส่งออกอะไรเป็นหลัก
พลังงานไฟฟ้า ดังนั้นเขื่อนที่ลาวมีจำนวนมากนะครับแล้วก็พลังงานไฟฟ้า
ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่สำคัญของประเทศ
เขื่อนก็ต้องมีการดูแลอย่างดีแต่ว่ามาเกิดเหตุเขื่อนนี้แตกซะก่อนนะฮะ
ที่บอกว่าส่งออกเป็นหลักส่งออกพลังงานไฟฟ้าหลักก็คือที่บ้านเรานี่แหละค่ะ
โดยเรื่องนี้นะคะนายสุทธิศักดิ์สอนลำอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธาคณะวิศวกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์เคยสร้างเขื่อนที่ลาว
รวมถึงได้พูดถึงกรณีนี้นะคะเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตก
บอกว่าต้องเข้าใจก่อนว่าน้ำที่ไหลทะลักออกมาไม่ได้ออกมาจากเขื่อนหลัก
แต่ว่าเขื่อนที่แตกเป็นหนึ่งในเขื่อนย่อยหรือว่าหนึ่งในเขื่อนเล็ก
จากทั้งหมด ห้า เขื่อนอย่างที่เมื่อสักครู่อธิบายไปนะคะ
ปริมาณน้ำที่ออกมาก็คาดว่ามีมวลน้ำไม่เกิน หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตร

เพราะว่าความจุของเขื่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านลูกบาทเมตร
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าปริมาณน้ำที่ทะลักออกมา
ไม่ได้มีปริมาณถึง ห้าพัน ล้านลูกบาทเมตร

ข่าวก็มีการนำเสนอแบบนี้ไงว่าปริมาณน้ำมันมหาศาล
ถ้าเปรียบเทียบกับสระว่ายน้ำโอลิมปิกขนาดมาตรฐานคือ สอง ล้านสระ
เขามีการเปรียบเทียบถึงน้ำในเขื่อนลำตะคอง
เขาบอกว่าเท่ากับน้ำในเขื่อนลำตะคองสองเขื่อน
ก็มีการเปรียบเทียบกันแบบนี้เลยนะฮะ
โดยนักวิชาการก็บอกว่าระดับน้ำที่มันไหลออกมา
เทียบกับปริมาณน้ำในเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ของไทย
ถ้าเกิดว่าไปไหลท่วมพื้นที่ราบ
จะเท่ากับตึกประมาณตึก สามถึงสี่ ชั้น
แล้วก็ส่วนกรณีเขื่อนในลาว
มักจะสร้างในพื้นที่ราบสูงตามภูเขา

ก็อาจจะทำให้ระดับน้ำสูงกว่าปกติค่ะ
ส่วนประเด็นสาเหตุที่เขื่อนในสปปลาวแตกเนี่ยนะคะ
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเกิดจากโครงสร้าง

เรื่องนี้ค่ะ อาจารย์สุทธิศักดิ์ก็บอกค่ะ
ว่าประเด็นนี้ไม่สามารถที่จะบอกได้
เพราะว่าสาเหตุของการเกิดภัยพิบัติของเขื่อน
มันมาจากหลายสาเหตุที่สอดคล้องกัน
มาจากน้ำรั่วก็ได้มาจากน้ำล้นก็ได้เหมือนกัน

ในการพิบัติของเขื่อนเท่าที่ผม ทำวิจัยมา

มักจะมีหลายสาเหตุที่สอดคล้องกัน

แต่มักจะมีหลายสาเหตุมาประจวบเหมาะกัน
เช่นรั่วบ้างล้นบ้าง
เกิดการพิบัติได้ตามทฤษฎีก็คือน้ำล้นข้าม
ตัวสรรเขื่อนหรือไม่ก็มีการรั่วซึมผ่านฐานราก
หรือตัวเขื่อนนะครับพวกนี้ก็เป็นไปได้หมด
ซึ่งอาจารย์ก็ได้พูดถึงสถานการณ์เขื่อนในไทยด้วย
ว่าเราก็จะต้องดูแลรักษา ห้าพัน กว่าเขื่อน

อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กแล้วก็เขื่อนรองด้วย

ถ้าเกิดว่าพวกเขื่อนเล็ก ๆ หรืออ่างเก็บน้ำขนาดรองแตกเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลาวนั่นเองนะคะ คุณผู้ชมฮะสาเหตุของเขื่อนแตกแล้วก็การเร่งหาสาเหตุเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ มีข้อมูลจากทางด้านของผู้ที่ออกมาให้สัมภาษณ์หลายคน
อย่างเช่นผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะฮะ
ผู้ว่าวิบูลเริกสิริไทย
บอกว่าเขื่อนที่ซุดตัวลงเป็นเพียงเขื่อนดินที่เป็นเขื่อนย่อย
ส่วนที่ตั้งโรงไฟฟ้าอยู่บริเวณเขื่อนใหญ่ห่างออกไปอีกสิบกิโลเมตร
ดังนั้นที่ตั้งโรงไฟฟ้าจึงไม่รับผลกระทบ
ได้รับรายงานว่าได้มีการตรวจสอบเขื่อนย่อยอื่น

ส่วนสาเหตุที่แท้จริงอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
และรวมทั้งการตรวจสอบว่าผลกระทบดังกล่าว
จะทำให้การจ่ายไฟเข้าระบบเชิงพาณิชย์
กำหนดไว้ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสอง

หากต้องเลื่อนออกไปคงจะต้องไปดูสัญญา
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
รัฐมนตรีสิริจิรพงศ์พันธ์
ก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าได้รับรายงาน
จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
โครงการดังกล่าวพัฒนาโดยบริษัทไฟฟ้าเซเปียนเซน้ำน้อย
ที่มีบริษัทราชบุรีโฮดิ้งจำกัดมหาชน
ที่เป็นบริษัทลูกของกฟภถือหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริง
และกฟภได้นำอุปกรณ์เครื่องมือต่าง
เขื่อนสิรินทรเข้าไปช่วยเหลือทางสปลาวแล้วนะครับ
ทีนี้ดูทางด้านบริษัทที่บอกค่ะ
คือบริษัทผลิตไฟฟ้าราชบุรีโฮดิ้งกันหน่อยนะคะ
โดยกรรมการผู้จัดการใหญ่อย่างนายกิจจาศรีพัฒางกุระ
ก็บอกว่าตอนนี้มีการแจ้งตลาดหลักทรัพย

แล้วก็มีการมอบเงินสนับสนุนช่วยเหลือสปลาวไป
เบื้องต้นเนี่ยห้าล้านบาทนะคะรวมถึงผู้บริหารระดับสูงของบริษัท
ก็เดินทางไปที่สปลาวแล้วเหมือนกัน

และมีการจัดส่งทีมผู้เชี่ยวชาญ
ไปตรวจสอบไปวิเคราะห์ประเมินสภาพ
แล้วก็สาเหตุของการซุดตัวของเขื่อน
เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขโดยเร็วที่สุดด้วย
คุณผู้ชมครับด้านน้ำใจและการช่วยเหลือจากประเทศไทย

และเมื่อวานนี้ก็มีส่วนที่สำคัญด้วย
เพราะว่าสมเด็จพระอริยวงศาขตยาน
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ทรงมีพระบัญชาโปรดให้คณะสงฆ์
หนตะวันออกทุกจังหวัดรวบรวมกับปิยพันธ์
หรือว่าเครื่องใช้ที่สมควรอย่างเช่นอาหารยารักษาโรค

อบให้สำนักงานพระพุทธศาสนาทุกจังหวัด

เพื่อจัดส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่สปลาว
โปรดให้คณะสงฆ์ทั่วประเทศร่วมกันแผ่เมตตาจิต
เพื่อให้ประชาชนชาวลาวผู้ประสบภัย
พ้นภัยพิบัติดังกล่าวไปโดยสวัสดิภาพ
พร้อมกันนี้นะครับโปรดให้มีพระบัญชา
ให้วัยยาวัชกรนำส่งกับปียพันธ์
เท่าราคา หนึ่ง ล้านบาท เพื่อสงเคราะห์ผู้ประสบภัยในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้แสดงความเสียใจและส่งกำลังใจไปยังสปลาว

โดยย้ำว่าประเทศไทยในฐานะเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิด

เรื่องต้นนั้นมีอาสาสมัครได้เดินทางเข้าไปที่สปลาวแล้วนะครับ
อกจากนี้ยังได้มอบเงินช่วยเหลือจำนวน ห้า ล้านบาท
หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านกีบ
ให้กับนายแสงสุขธิวงศ์
เอกอัครราชทูตสปลาวประจำประเทศไทย
เพื่อเป็นการแสดงถึงความห่วงใยและน้ำใจของประชาชนชาวไทย
ในฐานะมิตรประเทศที่ใกล้ชิด
พร้อมทั้งได้มีการแสดงความเสียใจส่งไปถึงนายยกรัฐมนตรีลาว
เชื่อว่าชาวลาวจะสามารถก้าวผ่านภัยพิบัติครั้งนี้

ส่วนผลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี

ก็ได้สั่งการให้ทุกเหล่าทัพติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
โดยให้ทางการทูตทหารประสานกระทรวงการต่างประเทศ

เมื่อได้รับการประสานจากรัฐบาลลาว

ตอนนี้ทางกองทัพอากาศเองก็จัดเครื่องบินลำเลียงแบบที่
แปด หรือว่า สี่ร้อยสามสิบ นำสิ่งของพระราชทาน
ประกอบด้วยน้ำดื่มพระราชทาน๑หมื่นขวด
เช็ดตัวพระราชทาน สองพัน ผืน
เครื่องกรองน้ำพระราชทาน สี่สิบเก้า เครื่อง

คุณผู้ชมคะน้ำใจจากภาครัฐภาคประชาชน

ก็มีการเดินทางไปถึงที่สปลาวแล้ว

ผ่านจุดที่จะต้องเดินทางไป
ยังจุดที่มีผู้ประสบภัยปรากฏว่าเจอสะพานขาด
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคเหมือนกันนะคะในการสัญจรในการเดินทาง
โดยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนำโดยมูลนิธิฮุกสามสิบเอ็ด
นครราชศรีมาก็มีการจัดหน่วยเฉพาะกิจ
ทีมช่วยเหลือลงพื้นที่ประสบภัยจากเหตุการณ์นี้
โดยขณะที่ชมรมดำน้ำโคราช
ก็มีการนำเรือยนกู้ภัยนำเจสสกีนำชุดประดาน้ำ
แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
รวมถึงมีผู้เชี่ยวชาญบุคลากรด้านกู้ชีพกู้ภัยไป สามสิบ กว่าคน

ระหว่างที่เดินทางผ่านไปเมืองจำปาสักก็พบว่าชาวลาว
เขาก็มีการตั้งจุดรับบริจาคเสื้อผ้าสิ่งของ
เพื่อที่จะเอาไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาตินะคะ
แล้วก็เมื่อคืนทีมกู้ภัยก็พักอยู่ที่จุดอบพยพปากซอง
เพื่อที่จะวางแผนก่อนว่าจะช่วยเหลืออย่างไร
โดยต้องมีการวางแผนร่วมกับทางการลาว
หลังจากนั้นก็จะเดินทางไปยังแขวงอัตตปืออีกครั้งหนึ่ง
แล้วจะไปตั้งศูนย์บัญชาการอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
แต่ระหว่างการผ่านทางเมืองปากซองแขวงจำปาศักดิ
เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปแขวงอัตตปือเนี่ย
ไปเจอสะพานเชื่อมแขวงจำปาศักดิ์แล้วก็แขวงอัตตปือ
ถูกน้ำซัดจนขาดใช้การไม่ได้เลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเปิดให้ใช้สะพานเก่าที่มันอยู่ติดกันแทน
แล้วสะพานเก่ารถหกล้อไม่สามารถใช้การ
ไม่สามารถที่จะผ่านตรงนี้ได้นะคะคือต้องผ่านทีละคัน
ก็ส่งผลต่อการคมนาคม ส่งผลต่อการส่งความช่วยเหลือค่ะ
โดยประชาชนแขวงอัตตปือเขาก็เล่าถึงการที่จะเข้าไปยังเมืองสนามไซนะ
บอกว่าการจะเข้าไปถึงพื้นที่ต้องใช้เรือ
ไม่เรือก็เฮลิคอปเตอร์ใช้แค่สองอย่างเท่านั้นเอง
เพราะว่าถนนมันถูกท่วมไปหมดแล้ว
แล้วก็บอกด้วยนะคะเส้นทางที่จะไปที่ทำการศูนย์อพยพของผู้ประสบภัย

ทีมงานที่นำของไปบริจาค
ก็พยายามจะเดินทางไปถึงเมืองสนามไซโดยใช้รถยนต์ไง
แต่ทีนี้เส้นทางมันลำบากคุณผู้ชม
ดูสิคะคือเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดทางเลย
แล้วก็จะต้องเอาของบริจาคนี้ไปให้ถึงจุดอบพยพปากซองแทน
แล้วก็ชาวบ้านที่พูดคุยกับทางทีมกู้ภัยจากไทย
ก็เปิดเผยถึงช่วงเวลาที่ถูกน้ำท่วม
บอกว่ากระแสน้ำมันท่วมแล้วก็พัดมาอย่างรวดเร็ว
ชาวบ้านมีเวลาในการเตรียมตัวหนีภัยอันตรายน้อยมาก
บ้านเรือนหลายหลังถูกกระแสน้ำรุนแรง
กวาดอยู่ใต้ผืนน้ำเกือบทั้งหมู่บ้านคุณ
ชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าเขายังเป็นห่วงญาติอยู่เลย
เพราะญาติเขาศูนย์หายไปกับสายน้ำสี่คนนะครับ
นี่แหละมันก็ส่งผลกระทบกับการพยายามเร่งช่วยเหลือนะคะ
เพราะว่าสำหรับพื้นที่แขวงอัตตปือ

เฉพาะคนเจ็บนะมาส่งที่โรงพยาบาลอัตตปือ
ส่วนชาวบ้านที่ไร้ที่อยู่อาศัยเบื้องต้น

กับอีกจุดหนึ่งคือที่ปากซองนั่นเองค่ะ
ทีนี้บริเวณด่านศุลกากรช่องเม็กที่อุบลบ้าง

ให้กับทีมกู้ภัยที่จะเดินทางไปช่วยเหลือ
คือขยายเวลาเป็นกรณีพิเศษ
ปกติจะอยู่ได้สามวันสองคืน
ตอนนี้ก็ขยายเวลาเป็นอยู่ได้สิบวันค่ะ
แล้วก็มีทีมกู้ภัยของไทยเดินทางเข้าไปปฏิบัติงานแล้วนะ
ตอนนี้นะคะข้อมูลล่าสุดคือเจ็ดทีมค่ะ
แล้วก็ด่านแห่งนี้เปิดเป็นศูนย์ช่วยเหลือด้วยนะ
นี่แหละก็ตั้งเต็นต์รับบริจาคสิ่งของแบบที่เห็นนะคะ
ชาวบ้านเอ่ยหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน

อย่างเจ้าเมืองโพนทองอย่างนายขันคำสุริวงศ์

เดินทางมารับสิ่งของจากชาวจังหวัดอุบลราชธานี

ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำดื่มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อาหารแห้งยาเสื้อผ้า

พอรับมาเรียบร้อยแล้วก็จะเอาขึ้นรถกระบะ
แล้วบอกด้วยนะขอบคุณความช่วยเหลือครั้งนี้
ทั้งชาวอุบลเอยแล้วก็ในอีกหลาย ๆ จังหวัดของไทยด้วยนะคะ
ซึ่งทางกรมการทางของลาว
ก็มีการซ่อมแซมถนนบางจุด
ให้สามารถกลับมาใช้งานได้แล้วบางส่วนด้วย

นำสิ่งของพระราชทานต่างเข้าไปช่วยเหลือ
ในพื้นที่ของทางการลาวแล้วนะครับ
ขณะที่ในส่วนของกองทัพบกเอง

รัฐบาลได้เปิดศูนย์รับบริจาคข้าวของเครื่องใช้

โดยกองทัพนั้นจะเป็นผู้นำส่ง
ไปให้ถึงรัฐบาลของสปลาวด้วยนะครับ
ล่าสุดนะฮะรัฐบาลไทยได้มอบหมายให้ทางสำนักนายยกรัฐมนตรี

เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยชาวลาวแล้ว
โดยสามารถบริจาคได้นะครับที่ธนาคารกรุงไทย

ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปสปลาว
เลขที่บัญชีขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะครับ

ทั้งนี้ผู้มีจิตเมตตานะฮะใน

บัญชีธนาคารกรุงไทยสาขานครหลวงเวียงจันทร์

เพราะเมื่อวานเมื่อคืนนะตอนกลางคืนสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์
ออกประกาศฉบับที่ห้าออกมาเรื่องขอเชิญร่วมบริจาค
ใช่ค่ะคือก็บอกว่าผู้มีจิตศรัทธาในไทยจำนวนมากเลยนะคะ
แสดงความประสงค์ว่าจะร่วมบริจาคเงินผ่านสถานเอกอัครราชทูต
แต่ทีนี้ปัญหาที่เจอคือไม่สามารถที่จะโอนเงิน
ธนาคารกรุงไทยสาขานครหลวงเวียงจันทร์ได้
สถานเอกอัครราชทูตก็ขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น
เราก็ขึ้นเลขที่บัญชีนี้ให้คุณผู้ชมนะคะแคปไว้ได้เลย

ซึ่งคุณผู้ชมที่เป็นคนไทยสามารถบริจาคเข้าบัญชีนี้ได้เลย
เพราะบัญชีนี้เป็นของสำนักนายยกรัฐมนตรี
เขาเปิดศูนย์รับบริจาคเงินแล้วนะครับ
จะได้ไม่ติดปัญหาเรื่องของการบริจาคเงินไปไม่ได้
บางคนบอกว่าโอนไปในบัญชีเก่าที่ทางสถานทูตลาว
เคยแจ้งมาไว้โอนไม่ได้เลย

ก็เลยจะโอนลำบากหน่อยหนึ่ง
ทีนี้ก็ต้องโอนบัญชีนี้แหละครับบัญชีของสำนักนายกนะฮะ
ส่วนธนาคารกรุงเทพนะคะก็มีการเปิดบัญชี
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมสปลาวนะคะ

สามารถบริจาคผ่านเคาน์เตอร์ธนาคารที่สาขา

ผ่านพร้อมเพลย์ก็ได้เหมือนกันค่ะ
โดยที่ไม่ต้องใช้ระบบสวิปโค้ดนะคะ
เพราะว่าได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการโอนเงินทุกประเภทค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับในโลกโซเชียล
มีการเผยแพร่เพลงเพลงหนึ่งนะฮะ
ชื่อว่าเพลงน้ำฝนปนน้ำตา
เพื่อเป็นการให้กำลังใจแก่ผู้ประสบภัยนะครับ
พยาบาลสาวชาวลาวเป็นผู้ร้องเพลงนี้เราไปฟังกันหน่อยฮะ
น้ำตา ไหลลินเมื่อได้ยินข่าว ขอวอนพี่น้องสาดลาว ลุงป้า จง
ได้สู่สน จงช่วยเหลือกัน ทุกเผ่าพันธุ์เพื่อนพ้องทุกคน บิแบ่งน้ำใจของตน
ยามเมื่อสนทุกคนสวยที
แหละครับพยาบาลสาวคนนี้นะฮะเธอชื่อน้องปูนานะครับ

โดยในเนื้อร้องเป็นการบรรยายความทุกข์ยากความเดือดร้อนของผู้ประสบภัย
แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนในการต่อสู้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ
และมีคนจำนวนมากเป็นห่วงและพยายามช่วยเหลืออยู่นะครับ

น้ำฝนปนน้ำตาใช่ไหมอยากเติมไปเลย
น้ำฝนปนน้ำตาแต่เปลี่ยนไปด้วยน้ำใจจริงนะคะ

แล้วก็เนื้อร้องที่ค่อนข้างจะสะเทือนใจแล้วก็เป็นการให้กำลังใจ
ทำให้มีผู้ชมแล้วกว่า สามแสนหนึ่งหมื่น ครั้ง
ก็มีทั้งชาวลาวและชาวไทยมาโพสต์ให้กำลังใจจำนวนมากนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เธอคนนี้นี่แหละ
ถ้าเกิดย้อนไปช่วงเดือนก่อนตอนที่ทีมหมูป่าติดถ้ำหลวงคุณผู้ชม
น้องปูนาเคยร้องเพลงที่แต่งขึ้น
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งพ่อแม่ญาติพี่น้อง
ของทั้ง สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่
คลิปนั้นมีคนเข้าไปดู
มากกว่า สอง ล้านวิวในเวลาชั่วข้ามคืนนะคะ